เอาละครับคุณผู้ชมเรามาติดตามเรื่องราวการทำความดีของ
ประสบนิกรไทยทั่วทั้งประเทศกันต่อนะครับ
โดยประชาชนในจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ร่วมกันสร้างฝ่ายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อรับมือกับปัญหาภัยแรงในช่วงที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแหลมสนพร้อมด้วยตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ประชาชนและก็นักเรียนจาก สี่ จังหวัดในพื้นที่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะครับ
รวมกว่า สองร้อย คนได้ร่วมกันปลูกต้นหยีทะเลต้นหยีทะเลนะครับจำนวน สี่ร้อย ต้น
ตามแนวชายหาดอุทยานรวมระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
โดยนายสัมพันธ์ศรีระบายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแหลมสนบอกว่า
ความร่วมมือครั้งนี้เกิดจากความตั้งใจของทุกฝ่ายจริง
โดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบพื้นที่อุทยาน
ซึ่งต้องการทำความดีร่วมกันเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยพันไม้ที่นำมาปลูกครั้งนี้นะครับก็มีประโยชน์ในการช่วยลดความรุนแรงของคลื่น
โดยเมื่อครั้งเกิดภัยพิบัติซึนามิเมื่อปี สองพัน
หยีทะเลนี่แหละครับรวมถึงต้นสนที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าชายหาดของอุทยาน
ถือว่าเป็นด่านสำคัญด่านแรกที่ช่วยลดความรุนแรงของคลื่นที่มีความสูงเกือบ สิบ เมตร
ช่วยลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้เป็นอย่างมากครับ
ส่วนที่อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทย
เป็นประธานในกิจกรรมสร้างฝ่ายสู้ภัยแล้ง บริเวณลำห้วยยางบ้านตะเคราะห์หมู่ สิบ ตำบลสามเมือง
เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ปัญหาภัยแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
อีกทั้งยังเป็นการสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาบอกนะครับว่าจัดกิจกรรมนี้เพราะหวังให้เกิดการบริหารจัดการน้ำด้วยพลังของชุมชน
โดยจังหวัดนครราชศรีมาจะจัดทำฝ่ายแบบประชารัฐให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้ง สามสิบสอง อำเภอ
รวมทั้งเร่งดำเนินการสูบน้ำและก็สำรองน้ำไว้ในแหล่งกักเก็บน้ำให้เต็มความจุทุกตำบลและทุกหมู่บ้าน
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับการสร้างฝ่ายสู้ภัยแล้งซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจอย่างที่เห็นของทุกภาคส่วนจริงๆ
ก็ได้ดำเนินการพร้อมกันใน สิบเก้า อำเภอ ก่อนที่จะขยายให้ครบทุกพื้นที่ต่อไปนะครับ